ส่วนทางด้านของสี่ผู้ต้องหาแก๊งยันหว่างนะคะ

หลังจากที่ถูกส่งเข้าเรือนจำไปคืนแรกค่ะ
ทางด้านของอธิบดีกรมราชธรรมนะคะ

ผู้ต้องขังมีการรุมทำร้ายร่างกายกัน
เพราะเชื่อว่าน่าจะยังเกรงกลัวกฎระเบียบในเรือนจำกันค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นายโสพลโกศินทร์นายสิทธิชัยโสลุน
นายรัตนเทพชัยปรานีเดชและนายปากรชูวงศ์
ผู้ต้องหาแก๊งยันหว่างที่ต่อสู้ขัดขวาง
และมีการทำร้ายร่างกายตำรวจนครบาลสายไหม
ถูกนำตัวเข้าเรือนจำพิเศษมีนบุรีไปแล้ว
เพราะว่าไม่มีญาติยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว
และยังมีกระแสข่าวที่ว่ากลุ่มผู้ต้องหา
ถูกผู้ต้องขังในเรือนจำมีนบุรีรุมทำร้ายร่างกายนะคะ
นายกอบเกียรติกษีวิวัฒน์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
มายืนยันเรื่องนี้บอกว่ากระแสข่าวไม่เป็นความจริง
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่ากลุ่มผู้ต้องหา
ได้สร้างปัญหาหรือไปก่อเหตุสร้างความวุ่นวายภายในเรือนจำค่ะ
ซึ่งในเรือนจำก็จะมีระเบียบวินัยควบคุมอยู่แล้ว
ต้องถูกลงโทษขังเดี่ยวหรือตีตรวนตามกฎหมาย
เพราะแม้ว่าจะห้ามใส่ตรวนนักโทษในเรือนจำ
แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับนักโทษที่มีพฤติกรรม
จะทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายผู้อื่นนะคะ
อดคล้องกับนายสมภพสังคุดแก้ว
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษมีนบุรีเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ตรงข้ามกลับปรับตัวได้แล้วแล้วก็มีพฤติกรรมเรียบร้อย

ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดยังอยู่ในแดนสิบหรือแดนแรกรับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ไม่ได้ดูแลเรื่องใดเป็นพิเศษ

ซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีแล้วก็ใกล้พ้นโทษมาคอยประกบ
ป้องกันไม่ให้มีการทำร้ายตัวเองหรือว่าผู้อื่นค่ะ
แล้วก็จะควบคู่ไปกับการฝึกอบรมให้ความรู้สามด้าน
คือด้านข้อกฎหมาย ครอบครัว แล้วก็เรื่องสิทธิมนุษยชน
โดยผู้ต้องหาทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวในแดนแรกรับประมาณ สามสิบ วัน
ก่อนจะถูกย้ายไปยังแดนอื่น
ส่วนทางด้านคดีในการสอบปากคำเมื่อวานนี้นะคะนายโสพลให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นคนเตะก้านคอตำรวจสายตรวจจนสลบไป
และยังอารวาสทำลายข้าวของภายในห้องขังบนโรงพัก
ตำรวจจึงอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลังค่ะ